อีกหนึ่งเรื่องแชร์ในโลกโซเชียลกระหน่ำเลย
เป็นลักษณะของการวิจารณ์มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
โพสต์เรื่องราวต่างถ่ายภาพด้วยแล้วก็มีแคปชั่นด้วย
เนื้อหาเป็นลักษณะ ลูกคุณหนูเป็นลูกของนายทหารชั้นผู้ใหญ่
และก็แต่ละโพสต์เนี่ยพูดถึงการที่เอาทหารเกณฑ์
มาทำงานเป็นคนรับใช้อยู่ที่บ้านแล้วการทำงานไม่ค่อยพอใจเธอเท่าไหร่
เป็นลักษณะของการเหยียดหยามด้วยเนี่ยนะคะ
คือเพจดังเขาขุดโพสต์ต่างของผู้หญิงคนนี้
เอามาตรวจสอบเอามาให้ดูเขาบอกว่า
คือมันเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อย
โพสต์เมื่อสักครู่นี้นะคะคือแคปชั่นเขาเขียนว่า
ให้ทหารล้างรถฝนตกเพลียทำอะไรไม่ขึ้นจริง
คือหลายคนเห็นแล้ว เอาทหารเกณฑ์มาใช้เป็นลักษณะคือเหมือนคนรับใช้เลยอะ
ทำงานที่บ้านแบบนี้ด้วยเหรอเป็นการตั้งคำถามเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้นะคะอีกหนึ่งภาพเป็นลักษณะของการล้างรถเหมือนกัน
แคปชั่นของเขาค่ะทหารใหม่มาทำดีเอาหน้าไม่รู้เวลา
ฉันจะออกไปข้างนอกโดนด่าไปสามคนให้เสร็จเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใช้คำพูดแบบนี้เลยคือลักษณะเป็นการสั่งเนี่ยนะคะ
เอาโพสต์ต่อไปเลยค่ะทหารเกณฑ์กำลังปลอกทุเรียนอยู่
แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นก็คือแคปชั่นใต้ภาพ ทหารที่บ้านมีแต่หน้าลาบ
ใช้คำนี้ซึ่งแน่นอนว่าคำว่าหน้าลาบเนี่ย
ให้แปลง่ายเลยนะคะก็คือคือมันเป็นอาหารอีสานอะเนาะ
ลักษณะก็น่าจะว่าคือทหารเกณฑ์ที่มารับใช้อยู่ที่บ้านเนี่ย
เป็นคนอีสานเป็นการดูถูกบูลลี่คนอีสานหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งโพสต์ทหารเกณฑ์ทำงานเกี่ยวกับไม้
ก็คือการใช้เครื่องตัดไม้อาจจะทำให้ช่วงทำงานมันเสียงดัง
แคปชั่นของเธอก็เลยเขียนว่าทำอะไรกันตั้งแต่เช้า
วากไปแปดพันรอบจะนอนนอนกรี๊ดอยู่ในห้องล้านรอบ
เคยเห็นบ้านพังไหมทหารใหม่สงสัยจะยังไม่รู้ฤทธิ์ อ๋อ อืม
เป็นการลักษณะคือเธอเป็นเจ้าของบ้านมีอำนาจเหนือคนอื่นนะคะ
เอาเรื่องราวทั้งหมดนี้ทุกโพสต์ที่เล่าให้ฟังไปนี้
ที่ให้คุณผู้ชมดูภาพไปแล้วเล่าให้ฟังไปแล้ว
เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นซึ่งชาวเน็ตให้ความสนใจมากค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะท่านในโพสต์เนี่ย
มีการพูดถึงเรื่องของทหารเกณฑ์ถูกนำมาใช้งานส่วนตัวที่บ้านของนายทหารยศใหญ่ๆ
แต่จากโพสต์หลายโพสต์ของสาวคนนี้นะคะเหมือนกับว่าพยายามจะอวดแหละ
ว่าตัวเองเป็นลูกสาวนายพลเป็นลูกสาวในทหารชั้นผู้ใหญ่
มีทหารเกณฑ์มารับใช้ที่บ้านแล้วก็มีการโพสต์ใช้คำพูดลักษณะเหยียดหยาม
ตอกย้ำสิ่งที่มีการพูดถึงเรื่องของการเกณฑ์ทหารที่หลายภาคส่วน
เขาเรียกร้องให้ยกเลิกไปแล้วด้วยนี่นะคะ ทีมข่าวไปพบอีกคลิปคลิปหนึ่ง
พี่สาวคนนี้แนะนำตัว เธอบอกว่าเธอไม่ชอบทหาร
แต่พ่อแม่อยากให้เป็นทหารเอ๊ะยังไงเราเบลอหน้านะ
ไม่อยากให้เห็นแต่ว่าในชาวเน็ตเขาเห็นกันแล้วแหละ
ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยนะคะ ส่วนโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะ
ก็ไม่ไม่อยากเป็นอะไรอะค่ะก็คง อยากเป็นนายตัวเอง
ก็คงจะหาธุรกิจอะไรสักอย่างทำอะค่ะ แต่ว่าพ่อกับแม่อยากให้เป็นทหาร
ซึ่งไม่ชอบเลย ส่วนวิชาที่ดิฉันชอบนะคะ
ก็ไม่มีอะค่ะ เพราะว่าดิฉันไม่ชอบเรียน แต่โดนบังคับ
เออ นี่โพสต์นี่ ผู้หญิงคนนี้นี่แหละนะคะ
เป็นเจ้าของโพสต์ที่เล่าให้ฟังทั้งหมดแล้วนี่เป็นการแนะนำตัวของเขานะ
ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของทหารยศใหญ่เนี่ย
เขาเอาทหารเกณฑ์ไปใช้งานที่บ้านได้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ไปสอบถามเรื่องนี้จากพลตรีทรงกรดทิพรัฐ
เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการทหารสภาพผู้แทนราษฎร
ให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะ
คิดว่าถ้าผู้บังคับบัญชาทหารเกณฑ์มาเห็นคงจะไม่ยอม

ทั้งนี้ปกติทหารเกณฑ์จะมีหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูล
และข้อบังคับกำหนดไว้รวมถึงการดูแลผู้บังคับบัญชา
จากอาชีพนี้ต้องมีความพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ไม่ได้ให้ทหารเกณฑ์ไปรับใช้คนในครอบครัวหมายถึงคนอื่น
แต่จะเป็นการแสดงน้ำใจเองของทหารเกณฑ์แต่ละคน
ถือเป็นคนละเรื่องกัน
เพราะหากทหารเกณฑ์ไม่ยินยอมร้องเรียนมาตามลำดับขั้นผู้ของของผู้บังคับบัญชาก็จะถูกสอบวินัยแน่นอน
เบื้องต้นจะนำเรื่องนี้เข้าหารือคณะกรรมธิการก่อนนะคะ
และอยากให้ทหารเกณฑ์ที่ปรากฏอยู่ในภาพแต่ละภาพเนี่ย
มายื่นร้องเรียนหน่อยต่อคณะกรรมาธิการทหารเพื่อสอบข้อเท็จจริง
โดยจะมีการเรียกผู้โพสต์ก็คือผู้หญิงเมื่อสักครู่ที่แนะนำตัวเอง
มาสอบถามถึงกรณีที่เกิดขึ้นด้วย
เป็นเรื่องใหญ่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวตามให้ต่อค่ะเรื่องนี้